ท่าในการโพสต์นี่ก็ยากเช่นเดียวกันค่ะ

สะบัดอะไร เขาต้องมีผมแบบเยอะด้วย
ฟาร์มผมก็ต้องมานะคะนี่เลยจ้า
สะบัดที่ว่านี่หมายถึงสะบัดผมนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้สาวคนบันเทิงเขาฮิตถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอกันค่ะ
คนนี้ค่ะคุณปูปรายยา
โอ้โหมาพร้อมกับความสวยความเฉียวสไตล์สายฝ่อค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็อินเนอร์อยู่ที่การสะบัดผมเนี่ยค่ะ

พอเวลาสะบัดผมความความเป็นเฟมินีนนะคะความเป็นผู้หญิงแบบโอ้โห

ใช่แล้วก็แบบจิกกล้องแบบนี้นะคะ
สาวที่อยากสวยปังแบบสาวปูก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูนะคะ

เพราะว่ามันต้องสะบัดแบบสวยมาก
ก็สะบัดเบาพอใครจะสะบัดเหมือนแม่สีตางล่ะ

คุณผู้ชมค่ะมาต่ออีกหนึ่งคนคนนี้
สะบัดนิดเดียวสวยเลยวิววรรณรสค่ะ
คนนี้บอกเลยว่าเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเป๊ะจริง
แล้วก็ต้องมาแอคติ้งถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ
ซึ่งก็ไม่พ้นการสะบัดผมแบบเบา
บาพอเกาหลีพอนะจ๊ะคุณผู้ชมให้ดูเป็นธรรมชาติ
เป็นสาวสายหวานค่ะเขาไม่ต้องสะบัดเยอะนะจ๊ะ
แบบนี้ละสายตาไม่ได้เลยจ้า
สวย ละลายแล้วว่า ก็ละลายอะเนาะคุณเนาะ
อย่างพี่โยยศวดีคนนี้บอกเลยความหุ่นเนี่ยเสียสับจริงนะฮะ
ใครไหวไปก่อนเลยค่ะดิฉันไม่ไหวแล้วสวยมาก
ล่าสุดนี้นะคะลุกมาสะบัดกับเขาด้วยเหมือนกันนี่
กลางห้างสรรพสินค้ากันไปเลยจ้า
เดินวนไปด้วยเต้นไปก็ได้นะคะ
แล้วก็อย่าลืมสะบัดผมนี่เป็นไงคุณดูเรียวขาโอ้โห

แล้วก็ปิดท้ายคอนเซ็ปต์นี้ด้วยกัน
หมุนตัวหน่อยเออจบหนึ่งแมท

แล้วกับเป็นดีกีแบบซุปเปอร์โมเดลนะจ๊ะ
สุดยอดเลยนะทุกท่วงท่านี่เดินไปแบบว่ามั่นใจไปหมด

ผ้าเขาก็เก๋ทุกแมทเลยนะคุณนะ
ว่าตรงแอบโชว์แก้มก้นนิดก็ยังไม่เป็นไร